ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปติดตามสถานที่ที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชนในแต่ละจังหวัดนะครับ
ช่วงแรกเดี๋ยวจะพาไปติดตามสามจังหวัดก็มี
จังหวัดอ่างทองจัดไว้ทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ
จังหวัดอุดรธานียี่สิบจุด
และจังหวัดอุทัยธานีทั้งหมด แปด จุดนะครับ ติดตามรายละเอียดได้เลยครับ ขอเชิญชาวจังหวัดอ่างทองร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวง
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทน์ทั้ง เจ็ด จุด ได้แก่ ศาลากลางจังหวัด วัดนางในธรรมิการาม อำเภอวิเศษชัยชาญ วัดชัยโยวรวิหาร อำเภอชัยโย วัดสามโก้ อำเภอสามโก้ วัดบ้าน
อำเภอโพทองและวัดป่าโมกวรรณวิหารอำเภอป่าโมก
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดอุดรธานีจำนวน ยี่สิบ จุด
เช่น ทุ่งศรีเมือง วัดอัมพวันวิทยาราม วัดศรีนคราราม วัดป่าศรีคุณาราม
วัดโพศรีทุ่ง วัดเทพสิงหาร ลานหน้าอนุสาวรีย์วีรชน
ที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ วัดสิรินทราวาส
ที่ว่าการอำเภอบ้านผือ วัดป่าสามัคคีสันติธรรม
วัดหลวงเพลวัดศรีสว่างบรมสุข วัดสามัคคีบำเพ็ญผล
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดอุทัยธานีจำนวน แปด จุด
ได้แก่ วัดสังกัดรัตนคีรี อำเภอเมือง วัดหลุมเข้า อำเภอหนองขาย่าง
วัดหนองขุนชาติอำเภอหนองฉาน วัดทับทันวัฒนารามอำเภอทับทัน
วัดสว่างอารมณ์ อำเภอสว่างอารมณ์
วัดบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่
วัดลานศักดิ์อำเภอลานศักดิ์
และวัดป่าผากอำเภอห้วยคด
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา